จากกรณีที่ขนส่งเขามีแนวคิดว่า
จะให้คนที่มีใบขับขี่ตลอดชีพเนี่ย
ทดสอบในเรื่องของการขับรถใหม่

โอ้โหเสียงวิพักษ์วิจารณ์กระหึ่มเลย
พอพูดถึงประเด็นนี้ก็เลยจะมาเล่าเรื่องข่าวนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันก่อนเลยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเรื่องแนวคิดที่กรมการขนส่งทางบกเขาบอกว่า
เดี๋ยวต้องเรียกใครที่ได้ใบขับขี่ตลอดชีพเนี่ย
มาทดสอบสมรรถภาพใหม่เนี่ยนะ
ก็เลยเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาหลายกระแสเลย
ล่าสุดอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเขาก็เลยชี้แจงแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเพียงแนวคิดอยู่ระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้เท่านั้นนะคะ
นายจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็พูดถึงแนวคิดในการทดสอบสมรรถภาพ
ผู้ที่ถือใบขับขี่ตลอดชีพใหม่ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป
เพราะถือว่าสภาพร่างกายเสื่อมถอยลงและเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เนี่ยนะคะ
บอกว่าเรื่องนี้ยังเป็นแค่แนวคิดนะคะ
ยังไม่ได้มีกำหนดมาตรการหรือว่าจะดำเนินการอย่างชัดเจน
ทางกรมการขนส่งทางบกอยู่ระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้

วัตถุประสงค์ก็เพื่อยกระดับความปลอดภัยในการขับขี่ของประชาชน

ให้มั่นใจได้ว่าคนที่ได้รับใบอนุญาตขับรถนั้นมีความพร้อมเพียงพอ
ดังนั้นกรมการขนส่งทางบกจึงต้องหารือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบก่อนนะคะ
เพื่อจะได้เหมาะสมในการดำเนินการ
ขณะเดียวกันค่ะก็มีเสียงสะท้อนจากคนใช้รถใช้ถนนก็มีทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะคะ
คนที่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ก็อยากให้คำนึงถึงความปลอดภัยของเพื่อนร่วมทาง
เพราะก็จริงอยู่ที่ผู้สูงอายุจะมีสภาพอาจจะไม่พร้อมหรือมีโรคประจำตัวนะคะ
และจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ แต่คนที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นการลิดรอนสิทธิ์ของคนที่สอบใบอนุญาตขับขี่แบบตลอดชีพ
และหากนำสถิติอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดมาตรวจสอบจะพบว่า กรณีที่ผู้ถือใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีพเป็นผู้ก่อให้เกิดอุบัติเหตุนั้น เปอร์เซ็นต์น้อยนิดเท่านั้นค่ะ
อีกทั้งการจะเรียกคนหนึ่งล้านคนกลับไปทดสอบ ก็จะเพิ่มภาระให้ทั้งผู้ถือใบอนุญาตรวมทั้งตัวเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ